เมืองทองนะครับก็สามารถเอาชนะทีมลาวพรีเมียร์ลีกออสตาไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
เกมกระชับมิตรอาเซียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด นะครับที่สนามเจ้าอนุวงศ์กรุงเวียงจันทร์
ครึ่งแรกในสกอร์เสมอกัน หนึ่งต่อ หนึ่ง ครับ เป็นทางด้านลาวพรีเมียร์ลีกออลสตาร์นะครับที่นำก่อนจากการยิงไกลร่วมระยะประมาณ สามสิบห้า หลาของพุทธดาวี
เมืองทองตามตีเสมอจากเคลตันซินวาที่หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ

จากเครตันซินวาคนเดิมนาทีที่ ห้าสิบห้า ก็จบเกมครับ
เมืองทองนั้นบุกมาชนะลาวพรีเมอร์ลีก

ก็ปิดฉากอาเซียนทัวร์ สองพันสิบเจ็ด
ก่อนเดินทางกลับมาอย่างประเทศไทยนะครับ

ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมครับ